ไปที่จังหวัดฉะเชิงเซาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงวัย ยี่สิบสี่ ปี
เครียดนะคะเนื่องจากว่าตัวเองก็ตกงานแม่เองก็ป่วย
เกิดความเครียดอย่างหนักอะค่ะสุดท้ายเธอตัดสินใจ
วิ่งให้รถชนต่อหน้าสามีแล้วก็ลูก

ตอนนี้เธอยังคงบาดเจ็บสาหัสรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลอยู่นะคะ
ค่ะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราด
ช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดช่องคู่ขนานขาเข้าชลบุรี
พื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้นางสาวสุนิสา
แตงเพชรอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นผู้บาดเจ็บก็นอนรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็หน่วยกู้ภัยโดยมีสามีเนี่ยอุ้มลูกสาว
วัยแค่หนึ่งขวบแปดเดือนดูแลอยู่ใกล้
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยประถมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลบางปะกง
เมืองต้นทราบว่าหญิงสาวเนี่ยวิ่งลงจากรถไปบนถนนจึงถูกรถชนนะคะ
นายสันทัศน์เที่ยงแท้สามีผู้บาดเจ็บเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ภรรยาเครียดจัดเพราะว่าตกงานแม่ป่วย
จึงชวนให้เขาขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านพร้อมกับลูก
โดยบอกว่าอยากไปนั่งเล่นตลอดทางเนี่ย
เขาก็พยายามพูดเตือนสติภรรยานะคะบอกว่าจะทำอะไรเนี่ย
ขอให้นึกถึงลูกให้มากมากกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุ
เป็นจังหวะที่ตัวเขาในจอดรถภรรยาใช้จังหวะนี้แหละค่ะ
วิ่งลงไปบนถนนทันทีซึ่งตัวเขาเองก็คว้าเอาไว้ไม่ทันค่ะ
อย่าอย่าคิดอะไรนะ เออผมบอกคิดถึงลูกเลยนะ เออ พอพอนึกถึงตรงที่จอดรถแล้วผมก็มาปุ๊บก็กะจะขับรถวนกลับเข้าบ้าน แต่ว่าจังหวะพอนี่ปุ๊บผมคล่อมรถปุ๊บเขาวิ่งวิ่งออกมา ฟ้าไม่ทัน วิ่งวิ่งมาหกล้อ ครับผมผมผมวิ่งมาฟ้าแล้ว แต่ฟ้าฟ้าเขาไม่ทันไม่ได้ทะเลาะกันเพราะว่าเขาเครียด
เขามีความเครียด ใช่เขาว่าเขาเครียดเรื่องตกงาน
เรื่องทางบ้าน เขาตกงานตอนนี้เขาตกงานอยู่
ทั้งคู่คือว่าเพิ่งจะตกงานแล้วคือว่าทางแม่เขาก็ไม่สบาย
ทางทางแม่เขาป่วย หลายโรค ส่วนนายเฉลาคำศรีสุข
แต่จู่นางสาวสุนิสาวิ่งออกมาจากไหลทางฝั่งซ้ายมือ
ตัดหน้ารถบรรทุกหกล้อจนเกือบจะถูกชนคือรถบรรทุกหกล้อเนี่ย
เขาเบรกทันนะคะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเบรกไม่ทัน
ก็เลยชนเข้าเต็มแรงจนนางสาวสุนิสาเนี่ยบาดเจ็บ
ซึ่งสามีของคนเจ็บก็มาขอโทษถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ